คุณผู้ชมครับไปที่ภูเก็ตกันหน่อยผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปสมัครงานเป็นพนักงานของบริษัทขนส่ง
แต่ไม่ผ่านโปรก็คือฝึกงานไม่ผ่านเอางั้นเถอะยังไม่ผ่านโปรบรรจุไม่ได้เป็นพนักงานไม่ได้
เขาโมโหเขาย้อนกลับมาไปต่อยผู้จัดการผู้จัดการเป็นผู้หญิงท้องเก้าเดือน
ไม่พอใจที่เขาไม่ผ่านโปรอะ โอ้ยแล้วเนี่ยผู้จัดการกำลังจะคลอดเดือนนี้อยู่แล้วด้วย
โดนแบบนี้ นะฮะแล้วแม่ผู้จัดการไปช่วยไปห้ามโดนถีบด้วยนะ ค่ะ
ดีนะมีพนักงานกับลูกค้าที่ใช้บริการช่วยกันช่วยกันไปห้ามเอาไว้ได้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับภายในบริษัทขนส่งพัสดุเอกชนแห่งหนึ่ง
ในตะบนฉลองนะฮะจังหวัดภูเก็ต
กล้องวงจรปิดเห็นเลยว่าผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมฮะปีเข้ามาหาเรื่องครับ
มาทราบชื่อภายหลังคือนายสุทธิพรทรฤทธิ์อายุสามสิบปีซึ่งเป็นพนักงานทดลองงานของบริษัท
ซึ่งล่าสุดก็กลายเป็นอดีตไปแล้วเพราะว่าไม่ผ่านโปรก็คือไม่ได้ทำงานต่อ
นะไปทำร้ายนางสาวนัทธพรศรีเทพอายุยี่สิบสามซึ่งเธอเป็นผู้จัดการ
ท้องอยู่เก้าเดือนจะคลอดอยู่แล้วโชคดีมีพนักงานหลายคนมีลูกค้าที่เห็นก็ช่วยไปห้ามปรามครับ
มีแม่ของผู้จัดการอยู่ในจุดเกิดเหตุด้วยเข้าไปช่วยห้ามโดนถีบหลังมาหนึ่งทีครับ
น้องผู้จัดการที่เป็นผู้หญิงท้องนี่โดนต่อยหน้าไปด้วยครับเธอก็บอกว่าโอ้โหตอนนั้นนั่งทำงานอยู่
นายสุทธิพรเนี่ยขับรถมาจอดหน้าร้าน นะฮะแล้วก็พยายามวิ่งไปทำร้ายเธอก่อน นะพยายามวิ่งไปทำร้าย
ทีนี้เนี่ยมีน้องผู้ชายกับน้องผู้หญิงอีกสองสามคนอยู่แล้วมีแม่เธอด้วยก็เข้าไปห้าม
ก็เดินกลับไปที่รถหมายถึงตัวผู้ก่อเหตุเดินย้อนกลับไปที่รถไปเอาแฟนเข้ามา
อุ้มลูกเล็กเข้ามามามีปากเสียงกันนะฮะแล้วก็วางลูกลงกระโดดถีบตัวเอง
แต่ว่าแม่ช่วยบังก็แม่โดนถีบไปแล้วเอามือเนี่ยสาวหมัดชกหน้าเธอไปสองครั้ง
แล้วก็พยายามทำร้ายอีกแต่ลูกค้าและคนที่เข้าไปใช้บริการช่วยกันห้าม
ก่อนที่เขาจะออกไปเขาขู่ว่าเดี๋ยวเจอกันเรื่องไม่จบแค่นี้เจอกันข้างนอกแน่

ไม่ผ่านขอขอทำต่อได้ไหมในช่วงโปรต่อโปรก็ได้อะไร
แบบนี้แต่อย่าเอาอารมณ์มาแก้ปัญหาแบบนี้เพราะมัน
ไม่ใช่ทางออกไม่ควรทำร้ายแบบนี้สุดท้ายเธอแจ้งความ